ไปดูเรื่องความฮาในโลกโซเชียลกันหน่อย
เราเนี่ยส่องโซเชียลกันทุกวันเราก็รวบรวม
เรื่องราวความหาความสุขความสนุกต่าง
มาให้คุณผู้ชมดูกันแบบเบ็ดเสร็จไม่ต้องไปหาที่ไหนอีกแล้วนะคะ

ไปเลยในช่วงตลอดข่าว

พาไปดูนักกีฬาเทวันโด
ตัวน้อยคนนี้กันสักกันหน่อย
ที่จะมาโชว์ผลงานจากการฝึกสุดโหด

ก็เป็นเฉกเช่นนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมเตะเข้าเป้าเลยจริงๆ
งานนี้เนี่ยสงกสารคุณครูเสื้อขาวท่านนี้จริงเลยครับ
คุณผู้ชมครับหิวกันหรือยังเอ่ย
ถ้าหิวแล้วเนี่ยไปกินลูกชิ้นทอดกันสักหน่อยไหมล่ะครับ
แต่ก่อนจะกินเนี่ยก็ต้องดูรีวิวกันสักนิดหนึ่ง
ว่าลูกชิ้นทอดร้านนี้เนี่ยจะกรอบขนาดไหน
แม่ค้าถามว่า เอานิ่มหรือเอากรอบคะ
ก็เออนิ่มมันน่าจะแบบเหนียวไปก็เลยแบบว่าเอากรอบค่ะ
อะเดี๋ยวให้ดู ใครเคยเป็น ใครเคยซื้อมา

ย่างเนยกันบ้างและแน่นอนวัตถุดิบสำคัญเลยก็คือ
เนยถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยครับ
โอ้โห โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นจำจ้า
นี่นะสิครับที่เขาเรียกว่าย่างเนยของจริง
กระทะดีเนยดีแล้วไฟก็แรงดีจริง
แต่ถ้าจะแรงขนาดนี้เนี่ยขอผ่านเมนูนี้ไปก่อนละกันครับ
มาดูเรื่องราวมิตรภาพของคำว่าเพื่อนกันสักหน่อยครับ
แต่ถ้าเพื่อนจะติดเกมขนาดนี้แล้วก็เห็นทีต้องตักเตือนกันสักนิดหนึ่ง

อีโก เล่น แต่เกมน่ะทำไมไม่กลับ บ้าน อะไรจะ เล่นเกมห้าม
กลับเลย กลับเร็วๆ ไม่กลับว่ะ

ที่เพื่อนบอกให้กลับเนี่ยเขาหมายถึง
ให้ช่วยกันกลับเนื้อหมูหน่อยไม่ใช่ไล่กลับบ้านนะครับ
สงสัยน้องเขาอาจจะหัว

งานนี้เนี่ยเลยเข้าใจผิดกันไปยกใหญ่เลยล่ะครับ

กลับบ้านไปเลย โอ้ยอย่างงอนสิ

โอ้โหเอ้ยก็ไม่กลับ

กลับเลยกลับเลยกลับหมูอย่างเดียวอะ
เออกลับไปกลับมาแอบกินด้วย
โอ้โหเอาหมูกระทะไม่เข้าใครออกใคร